หลายพื้นที่กันหน่อยนะคะเพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ลงมาตรงภาคเหนือหลายจังหวัดภาคเหนือได้รับผลกระทบนี้น้ำท่วมบางบ้าน
ขนเข้าของออกไม่ทันก็เดือดร้อนล่ะค่ะ

เป็นคลิปพนังกั้นน้ำ
ที่มันแตกออกประมาณหนึ่งกิโลเมตรอะค่ะ
อยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งและหมู่เจ็ดตำบลปากแควจังหวัดสุโขทัย
ทำให้มวลน้ำที่มันไหลแรงไหลเร็ว

เสียหายกว่าสองร้อยหลังคาเรือนเลยนะ
พื้นที่การเกษตรที่กำลังปลูกข้าวอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่

ส่วนสาเหตุของการที่พนังกั้นน้ำพัง
เพราะว่าระดับน้ำในแม่น้ำยม
ที่ไหลผ่านณจุดนี้เนี่ยมันเป็นมวลน้ำก้อนใหญ่
มาจากอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่
ฝนมันตกมาต่อเนื่องตกหนัก
ก็เลยทำให้น้ำสะสมกลายเป็นน้ำเนี่ยไหลเชี่ยวกราก
ไหลมากระแทกแนวก่อสร้างพนังกั้นน้ำ
ของกรมชลประธานที่กำลังก่อสร้างอยู่
อยู่บริเวณบ้านบางสงหมู่เจ็ด
จนไปถึงบ้านวังหินหมู่หนึ่งตะบนปากแควร์อำเภอเมือง
พังทั้งหมดรวมแล้วสามจุด
แล้วก็ดูท่าทีว่ามันจะขยายวงกว้างออกไปเรื่อย
เพราะว่ากระแสน้ำเนี่ยไหลแรงมาตลอดเลยนะคะ ครับ
เบื้องต้นนายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย

อำเภอเมืองสุโขทัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
และถนนเรียบแม่น้ำยมแล้วนะคะ

สำรวจความเสียหายและให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเลย
คือเริ่มที่จะไหลลงสู่จังหวัดสุโขทัยแล้วก็ต้องเตรียมรับมือให้ดี
ไหลลงมาภาคกลางหลายๆจังหวัดเดี๋ยวต้องเตรียม รับน้ำกันต่อถูกค่ะ ก็เริ่ม แล้วด้วย อืม
ทีนี้ไปดูอีกสามจังหวัดนะคะที่ยังมีน้ำท่วมนะคะ
ไปที่แม่ห้องศรกันก่อน
ให้คุณผู้ชมดูสภาพน้ำในแม่น้ำสารวินนะคะ
เพราะว่าน้ำแห่งนี้นะคะก็ไหลบ่าไหลเอ่อล้นมาอย่างต่อเนื่อง
ทำให้มันสูงขึ้นประมาณเมตรครึ่ง
บริเวณจุดชมวิวแม่สามแลบนะคะก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
คือท่วมชั้นล่างของสำนักงานอบตแม่สามแลบบริเวณตลาดท่าเรือ
อำเภอศพเมยจังหวัดแม่ห้องศรเลยเนี่ยค่ะ
เห็นไหมคะน้ำสูงมากนะคะขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็แจ้งเตือนชาวบ้าน
ในพื้นที่บ้านโกะไม้หลู่ตำบลป่าแป๋อำเภอแม่เสรียง
จังหวัดแม่ห้องศรให้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำป่าที่ไหลหลาก
รวมถึงเรื่องดินสไลด์ดินถล่มในช่วงนี้ด้วย
เพราะว่ายังคงจะมีฝนตกมาบริเวณดังกล่าวเนี่ยอีกเยอะแยะเลยนะคะ
ส่วนจังหวัดน่านค่ะคุณผู้ชมน้ำยังคงท่วมสูงติดต่อกันเป็นวันที่สามนะคะ
แล้วก็สิบสามหมู่บ้านสี่ตำบลในอำเภอเวียงสา
ก็ได้รับความเดือดร้อนประชาชนกว่า สามพัน คนเนี่ยค่ะ
ก็ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ค่ะ
เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายเร่งให้ความช่วยเหลือด้วยการมอบถุงยังชีพ
ตั้งโรงทานในพื้นที่เป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนกันก่อน
และเดี๋ยวจะมีการสำรวจความเสียหายและให้การช่วยเหลือตามระบบระเบียบของกรมป้องกันและบรรเทาสา
ธารณภัยต่อไป เอาจริงตอนนี้หลายจังหวัดต้องระวังภัยนะ
ใช่ค่ะ พฤหัสบดีและวันศุกร์นี้ อีกสักครั้งคุณชิสา
เดี๋ยวจะตกภาคอีสานตอนล่างนะคะแล้วก็แถบภาคอีสานที่ติดกับประเทศลาวด้วย
ยังไงก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังตระเตรียมข้าวของให้ดีขนย้ายเอาไว้ที่สูงก่อนนะคะ
ป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นนั่นเอง ถูกต้องค่ะ